ไม่เหลือใยตัดใจไม่ขาดนะคะ ก็ได้โพสต์นะคะ อัปเดตอาการของพี่เสกโลโซค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะคะจะกลับมารับงานคอนเสิร์ตให้อีกด้วยค่ะ ซึ่งดูจากข้อความที่เอ่อ
เจ้าตัวโพสต์ลงบอกนะคะบอกว่าพี่เสกสดใสร่าเริงมากๆแววว่าจะได้ออกมาระเบิดความมันเร็วๆนี้นะคะเจ้าภาพคนไหนยังไม่ติดสำรองคิวคอนเสิร์ต
เสกรีบด่วนเลยค่ะทักอินสบล็อกมาเลย

ตอนนี้มาเยอะพอสมควรแล้วซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อน

คือตอนนี้เหมือนกลายว่าเป็นพี่การเป็นเลขาส่วนตัว
พี่เสกไปแล้วคอยจัดคิวเป็นผู้จัดการส่วนตัวไปแล้ว
ต้องนะคะใช่ซึ่งดิฉันก็โทรถามพี่การนะคะ

พี่การคะถ้าติดตามบันเทิงไทยรัฐอยู่รับโทรศัพท์แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ

เผื่อเพื่อนจะจองคิวด้วยไง
แต่ว่าคอมเมนต์นะคะก็มีมาชื่นชมมากมาย
ก็ให้กำลังใจนี่แหละค่ะขอให้ลูกพี่หายไว
พี่การรับงานให้แล้วสุดยอดมากเลยนะคะ
คือถ้ามองในมุมข่าวเนี่ยเขาอาจจะแบบข่าวเฉาเยอะ

คือเหมาะสมกันแล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะไงนะคะก็
พี่การก็ยังเห็นใจพี่เสกอยู่เสมอ

ก็โนแคร์โนสนนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่เสกโลโซค่ะ
หายป่วยไวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ